ศึกษาสาขาวิชาดุริยางคศิลป์ของ
ได้ร่วมกันบันเลงเพลงพระราชนิพล

พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมกฏ
เสียงบทเพลงพระราชนิพนธ์ดังขึ้น
แม้เป็นเสียงที่คุ้นหูสำหรับนักศึกษาสาขาวิชาดุริยางคศิลป์
คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น
แต่ที่เปล่งออกมาคราวนี้แสนสะท้านใจยิ่งนัก

เสมือนพลั่งพลูความรู้สึกออกจากความจงรักภักดี
หลังทราบข่าวการเสด็จสวรรคต
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
ตอนแรกผมตกใจด้วยซ้ำเห็นเขาแบกเครื่องดนตรีมา
ผมกลัวว่าเขาจะอะไรมหรสบซึ่งไม่ควรทำ
ผมก็อยู่จนจนเขาเริ่มเล่นแล้วก็จบ
ผมมีความรู้สึกว่าเราเราเห็นภาพในหลวงใน ในอริยบทต่าง

เกิดมาเราก็เห็นในหลวงทรงพระราชกิจต่าง
มันเป็นภาพลอยอยู่เต็มไปหมดเลย
เป็นความรู้สึกดีมาก ถ้าพวกเรารู้สึกดีก็อย่าได้หยุด
เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ทุกเย็นนะครับ
โดยเฉพาะวันศุกร์เย็นวันศุกร์ก็จะเป็นวันที่
เหล่าชาวดุริยางค์ก็จะมา ร่วมกัน
บรรเลงเพลงพระราชนิพนธ์อย่างไม่หยุดหย่อน
จนเขาพอใจจนเขาอิ่มในความรู้สึกของเขา
เสียงเพลงเหล่านี้ทำให้ภาพความทรงจำพ่อหลวง

เพื่อแผ่นดินสยามตลอด เจ็ดสิบ ปี
ที่ทรงครองราชผุดขึ้นมาอีกครั้ง
นักศึกษาสาขาทัศนศิลป์คณะศิลปกรรมศาสตร์
ก็รวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมาย

บริเวณเวทีลานกิจกรรมของคณะ

ท่ามกลางเสียงบันเลงเพลงของพ่อ

แล้วก็ได้เห็นข่าวพระราชสำนัก

อยากอยากทำอะไรเพื่อตอบแทนท่านได้บ้าง

ขึ้นเข้าไปถึงในกรุงเทพขนาดนั้น

เอาวิชาเรียนของตัวเองมาทำงานศิลปะครับแบบ
ประมาณว่าลำลึกถึงพระบุญบารมีท่าน
ที่เคยได้สร้างเอาไว้

ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
ถือเป็นองค์อัครศิลปิน ทั้งศาสตร์ศิลป์การดนตรี
การแสดงออกถึงความสามารถด้านศิลปกรรมแขนงต่างๆ

ได้รับความสนใจจากนักศึกษาทุกชั้นปี
รวมถึงคณาจารย์และศิษย์เก่าสาขาทัศนศิลป์
ทุกอย่างที่เขาต้องการเช่น ครูจะ ทำ
กันตั้งแต่หัววัน จนถึงตีสามของเมื่อคืนนี้ก็ไม่ได้หยุดหย่อน ไม่ใช่ภาพเฉพาะ

เขาเริ่มร่างภาพเต็มไปหมดแล้ว

เราก็อยากจะเห็นในหลวงยังอยู่กับเราตลอดครับ
หลังพระบรมสาธิสลักษณ์แรกเสร็จสิ้น
ได้เริ่มเพ้นภาพบนฝาผนังบริเวณหอศิลป์
และจะสร้างผลงานที่สื่อถึงความรักแด่พ่อของแผ่นดิน
ให้ปรากฏทั้งอาคารสี่ชั้นของคณะศิลปกรรมศาสตร์
เสมือนพระองค์ทรงสถิตอยู่ในดวงใจชาวไทยตลอดกาล
ยุธยาตุ้มมี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน